ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมคะโจรชิงทรัพย์ที่ธนาคารค่ะแต่ว่าตอนที่ไปชิงทรัพย์เนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะว่าเห็นท่าไม่ดีก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปก่อนแต่คล้อยหลังห้าวันตำรวจแกะรอยตามจับกุมได้ในที่สุดค่ะ
ไม่ต้องรอนานเลยคุณผู้ชมคะห้าวันเท่านั้นค่ะตำรวจชุดสืบสวนสนพหลโยธินก็เข้าชาร์จตัวนายจรัสพงษ์ศรีชัยนะคะอายุสี่สิบปีเป็นชาวจังหวัดยโสธร
ซึ่งก็กลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

บุกเดี่ยวเลยนะคะพยายามจะไปชิงทรัพย์ธนาคารแห่งหนึ่งแถวรัชดา
เมื่อตอนเย็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือวิธีการเนี่ยก็คือเหมือนกับเข้าไปธนาคารถึงสามครั้งด้วยกันนะคุณก๊อฟ
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกก็เข้าไปขอเปิดบัญชีธนาคารก่อน
พนักงานเขาก็แจ้งต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พอเขาแจ้งเสร็จก็อ้างว่าเงินไม่พอ

หลังจากนั้นห้านาทีกลับมาใหม่

รอบที่สามกลับเข้ามาเนี่ยไปตรงเคาน์เตอร์ที่มีพนักงานผู้หญิง
แล้วก็เนี่ยค่ะคมคู่บอกว่าผมมีปืนส่งเงินมาให้หมด
แต่จังหวะนั้นพนักงานชายออกมาจากห้องน้ำพอดี
เขาก็เดินมาตรงเคาน์เตอร์จะเปิดไปเข้าเคาน์เตอร์
ก็เบนความสนใจไปที่พนักงานชาย
ก็ยื้อแย่งกันสักพักหนึ่งกับพนักงานชาย
จังหวะนี้ค่ะพนักงานผู้หญิงเขาก็เลยไปแจ้งรอปภ
พอรอปภมาเอาผู้ก่อเหตุเห็นท่าไม่ดี

เพราะรอปภมาแล้วนะคะก็หนีไป
จนกระทั่งวันที่สามสิบกรกฎาคมเนี่ย
ตำรวจเขาสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายจรัสพงศ์ค่ะเนี่ยค่ะ
มีคลิปแบบนี้นะคะก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้
ค้นที่ห้องพักก็เจอหลักฐานเลยค่ะ
มีเสื้อผ้าวันที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
มันปรากฏในคลิปเป็นหลักฐานเลย
สุดท้ายรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง

เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นช่างรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์
ทำงานประมาณสามปีแล้วก็ลาออกจะไปทำงานที่ญี่ปุ่น
ก็กู้เงินนอกระบบมาให้ในหน้านะคะสองแสนบาท
แต่สุดท้ายไม่ได้ไปแล้วตัวเองก็เลยกลายเป็นหนี้
ไม่รู้จะใช้หนี้ยังไงก็เลยคิดสั้นนะคะ
จะไปชิงทรัพย์ที่ธนาคารแต่สุดท้ายก็ลงเอยแบบนี้ค่ะ